สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจของมนุษย์มายาวนานนะครับท่านผู้ชมครับ
เด่นของมันก็คือความซื่อสัตว์ความฉลาดแสนรู้แล้วก็เลี้ยงง่าย
วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งหน้าที่ของสุนัขที่ออสเตรเลียนะครับ
กับภารกิจช่วยคนไล่นกที่ชอบแอบมากินอาหารของคนอื่น

นอกจากความสวยงามสมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกแล้ว
อาจพบเห็นสุนัขพร้อมเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย
พวกมันมักจะมาประจำการบริเวณที่ใกล้กับร้านอาหาร
ภารกิจหลักคือการป้องกันหัวขโมยที่ไม่ใช่มนุษย์

ที่ชอบฉวยโอกาสกินอาหารของนักท่องเที่ยว
นกนางนวลเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ของบรรดาเจ้าของร้านริมอ่าวซิดนีย์
พวกเขาพยายามหาทางแก้ไขมาแล้วแทบทุกวิธี
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักท่องเที่ยว
ซึ่งเคยนำมาตรการต่างมาใช้แต่ก็ยังไม่ได้ผล
เจดแมคเคล่าผู้อำนวยการฝ่ายดูแลนักท่องเที่ยวของโอเปร่าเฮาส์
บอกว่าได้เคยนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้แล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้
กลับกันบางวิธียิ่งทำให้ปัญหาหนักขึ้น
แม้หน้าที่หลักของสุนัขเหล่านี้คือการไล่นก
แต่สำหรับเจ้าหน้าที่แล้ว พวกเขาหวังว่าความว่องไว
และการไล่อย่างจริงจังของสุนัขอาจเปลี่ยนนิสัยของนกได้
โดยมันอาจไม่มาอยู่ในบริเวณนั้นอีกในอนาคต
ส่วนผลเบื้องต้นของการใช้สุนัขไล่นก
ก็มีผู้ดูแลร้านอาหารแถบนั้นรับรองว่า
การใช้สุนัขไล่นกได้ผลค่อนข้างดี
เห็นได้ชัดจากปริมาณอาหารที่ถูกเปลี่ยนเพราะนกแอบมากินน้อยลง
อกจากจะช่วยไล่นกแล้วเจ้าหน้าที่หลายคนยังบอกตรงกันว่า
วิธีนี้ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีมากมาย
ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่อาจทำลายทัศนียภาพ
พวกสุนัขเหล่านี้ยังมีส่วนดึงดูดนักท่องเที่ยว